เมื่อวานนี้ตกอกตกใจกันใหญ่คนกรุงเทพว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นบันไดเลื่อนที่สถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้
เกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมานะคะเป็นเหตุระทึก

ล้มล้มล้มล้มล้มลงเป็นโดมิโนเจ็บร่วมสามสิบคน
เหตุการณ์นี้มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
ร่วงเลยอะ เนี่ยค่ะคุณทัศนัยคุณสุภัสรา
คุณผู้ชมเป็นนาทีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วปรากฏไม่ควรถ่ายคลิปนี่เห็นไหมคะล้มลงไปโดมิโน่เลย

ลักษณะเหมือนว่าคนที่ขึ้นไปแล้วด้านบนสถานี

เดินต่อมาได้แล้วคนที่กำลังเลื่อนขึ้นไป

มันก็เลยล้ม เลยทำให้แบบเป็นสาเหตุหรือเปล่า
ทำให้คนที่ขึ้นไปปุ๊บล้มเงิบลงไป
ก็เลยแบบเนี่ยเป็นโดมิโน่หรือเปล่า
หงายหลังเนอะ ล้มกัน ลงมา หงาย ล้มกัน ลงมาตามตามตามตามกันลงมานะคะ
แล้วสุดท้ายมีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ยี่สิบเก้า คนค่ะ
สถานีสุรศักดิ์ย่านยานนาวากรุงเทพ
คนที่ยืนอยู่ด้านบนพลัดตกลงมาก่อนนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน หกโมงสี่สิบห้า เมื่อวานนี้ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยไปเจอคนเจ็บ ยี่สิบเก้า คน

ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอนอนร้องโอดโอย
เพราะว่าถูกแรงกระแทกทับทับกันมา
อาสาสมัครต่างช่วยคนเจ็บ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงเร่งด่วน
กู้ภัยที่มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุบอกว่า
จากการสอบสวนผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ยังพอให้การได้ค่ะ
ทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นเยาวชนนะคะ
อายุเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ให้การตรงกันว่าก่อนเกิดเหตุมีคนจำนวนมาก

ทั้งโปเตโต้โพลิแคทโพลิแคทนะคะแล้วก็วงทิลลี่เบิร์ด
ในงานวันเกิดของกรุงเทพคริสเตียน
ที่เขาจัดอยู่ภายในโรงเรียนนะคะ
เมื่องานเลิกสักประมาณหกโมงเย็น

บันไดจะสุดทางด้านบนล้มอีกนิดนึง

แล้วปรากฏว่ามันทับกันลงมาเป็นทอด

เอาล่ะล่าสุดนะคะหลังเกิดเหตุ
ทางบริษัทนะคะได้ปิดให้บริการบันไดเลื่อน
คราวไปก่อนเพื่อตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าบันไดเลื่อนไม่ได้เกิดเหตุขัดข้อง
อย่างไรก็ตามบริษัทได้เข้าไปดูแลผู้บาดเจ็บ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
บริษัทยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วก็ยินดีที่จะดูแลผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุดนะคะ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

คือก่อนที่จะมีการแถลงออกมา

สุดท้ายทาง บี ที เอส ออกประกาศมา

มีบรรยากาศต่อเนื่องหลังเกิดเหตุการณ์ทันทีที่ทราบข่าวนะคะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติเนี่ย
เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเลยทันที

เพราะว่าได้รับข้อมูลจากเด็กๆคุณเชื่อไหมงานนี้
เราเห็นคนไปเยอะแต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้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

ค่อยปล่อยคนข้างล่างเดินขึ้นไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะออแบบนี้อีกแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นมาได้ก็ต้องฝากย้ำเตือนทั้งทั้งคนใช้บริการแล้วก็ผู้ให้บริการด้วยค่ะ
นะครับ ดิฉันเห็นด้วยทั้งสองข้อเลยนะ
จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลบริเวณใกล้กับจุดที่เป็นบันไดเลื่อนหน่อย
ดูว่าคนข้างในยัดเข้าไปเต็มหรือยัง

อันนี้ สำคัญค่ะ ใช่ค่ะ คือด้วย ความเป็นบันไดเลื่อนไงมัน ขึ้นไปแล้วเราถอยไม่ได้แล้วไงมันก็ต้องเลื่อนขึ้นไปนะฮะ